สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นครับ
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับในเรื่องของการลงทุน

เพราะฉะนั้นในส่วนของท้ายสุดนี้นะครับ
จะมีคำแนะนำดีๆอย่างไรในเรื่องของการลงทุน
สำหรับท่านที่ยังรออยู่

แต่ถ้ารอกองนี้เป็นอีกหนึ่งกองที่น่าสนใจ

ความน่าสนใจและรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ

ของบลจกรุงไทยครับ สวัสดีครับพี่วครับ วันนี้เป็นยังไงฮะเข้าสู่สุดท้ายของไตรมาสสี่แล้ว นะครับผมจะมีกองอะไรแนะนำ ครับสวัสดีครับ ครับ ครับก็สำหรับ เค แทม วันนี้เนี่ยเราก็สร้างทางเลือกขึ้นมาอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้
ที่สนใจจะลงทุนในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ
แล้วก็คิดว่าเราเทน้ำหนักเข้าไปในหุ้นไทยนี่เยอะมากแล้ว

ในการที่จะกระจายการลงทุนมา

โดยภาพรวมแล้วเนี่ยกองทุนนี้เนี่ยจะมุ่งเน้น

กองนี้ก็จะลงทุนในหุ้น

ในเซินเจิ้นนะครับหรือแม้กระทั่งในฮ่องกงอา
หรือว่ากระจายการลงทุนไปทั่วโลก
ที่มีผลต่อเศรษฐกิจของจีน

ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้มาเห็นในสไลด์เนี่ยนะครับ

ยังไม่แพงนะครับยังถือว่ายังยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย

และนั้นเนี่ยเท่าที่เทียบกับ

ดังนั้นเนี่ยการกระจายการลงทุนมายัง
กลุ่มของ ประเทศจีนเนี่ยผม

แต่มีบริษัทแบบประเภทไหนบ้าง sector ไหนบ้าง ก็ผม
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยกับบริษัทเหล่านี้นะครับ
ก็จะมีบริษัทจีนที่เขาไปจดทะเบียนในในในตลาดอเมริกา ใช่ครับ
จากเศรษฐกิจของจีนถ้าเราดูจากตัวเลขล่าสุดของเดือนกันยายน
ครับผม จะเห็นได้ว่ามันมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ซึ่งจะทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมาสบายใจอีกครั้งหนึ่งครับว่า
ท่านก็สบายใจได้เพราะว่าเราเริ่มมองเห็น ครับ
ผมก็คิดว่ามันก็จะเป็นสัญญาณที่ดีของ การฟื้นตัวอืม
ขณะที่ความกังวลใจก็ก็น้อยลง นะครับครับผม
เดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดหนึ่ง นะครับ สาม เดือนอยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ด เก้า เดือนอยู่ที่ สิบหก
แล้วก็ตั้งแต่จัดตั้งกองทุน สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยนะครับ สิบเก้าจุด
แต่บางท่านเนี่ยพอเทียบกับ benchmark แล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมกองทุนนี้
สาเหตุหลักๆนี่ก็เพราะว่าหุ้นตัวใหญ่ๆ อย่างที่ยกตัวอย่างมาสักครู่นี้ครับคุณแบงค์
หมายความว่าเราไปลงทุนแบบกระจุกตัวมากๆเนี่ยเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มากๆเนี่ยผู้ลงทุนจะเสี่ยง
พอหุ้นราคาปรับตัวขึ้นมาสูงมากขึ้นเนี่ย
Fund Manager จำเป็นที่จะต้องลดความเสี่ยงของพอร์ตลงอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ครับ
แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเราคอยดูเรื่องความเสี่ยงให้กับผู้ ลงทุนครับอ่า ครับผม
นะครับแล้วก็มีการโยกไปอย่างที่พี่วิโรธบอกไปว่า
เอาละฮะ ก็จะเริ่มขายวันที่ สามสิบ นะครับ
ผมก็กำลังจะถึงเนี่ยนะฮะมูลค่าขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง

หากสงสัยนะฮะในส่วนของการลงทุนผ่านกองทุนรวมกองไหนก็แล้วแต่
วันนี้หมดเวลาในช่วงแรกนะฮะขอบคุณคุณวิโรจน์เป็นอย่างมากครับ

ติดตามความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
โดยเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
ร่วมกับบริษัทไฟฟ้าน้ำลิกหนึ่งจำกัด
เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้า
ณ วัดพรหมวิหารไซยะลาม บ้านหินเหิบเหนือ แขวงเวียงจันทร์ สปปลาว
โดยมียอดกฐินกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านกีบ หรือทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาท
และยังได้ทำบุญเลี้ยงภัตตาหารเพลนตามประเพณีท้องถิ่นของสปปลาว
โดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าเมืองหินเหิบ
และประชาชนในท้องถิ่นด้วยพิธีบายสีสู่ขวัญ
ก็ได้มาทำการทอดกฐินนะครับ
นำคณะ ของพนักงานและผู้บริหารมาทอดกฐินที่ที่ประเทศลาว
ก็ได้มีการร่วมร่วมกับชาวบ้านที่นี่นะครับในการทอดกฐินสามัคคี
นะครับ ก็ได้เงินจำนวน กว่า เจ็ดสิบหก ล้านกีบนะครับ
ก็มาบำรุงวัดแล้วก็พื้นที่ในแถบนี้
เป็นผู้นำในการก่อสร้างเขื่อนนี้
นะครับกำหนดเสร็จประมาณปี สองพันสิบเก้า นะครับ ขนาด หกสิบ เมกะวัตต์นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่นี้จะเกิดความเจริญขึ้น
ครับเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับทางท่านรัฐมนตรี พลังงาน
แล้วก็บ่อแร่ของลาวนะครับ ท่านคำมณีนะครับ
ท่านก็มีความชื่นชมนะครับที่บริษัทได้มาช่วยเหลือ

ทำให้สังคมที่นี่เจริญเติบโตขึ้น
แล้วก็อีกหน่อยก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ดีนะ

ก็ต้องขอขอบพระคุณทางเจ้าเมืองนะครับท่านอุดม
นะครับ แล้วก็คณะที่ได้ให้รับการต้อนรับอย่างดี
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับโครงการเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
โดยมอบอาคารเรียนหลังใหม่ให้โรงเรียนมัธยมต้นพลศรี
และมอบอุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียนประถมสมบูรณ์ศึกษาพลแก้ว
สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการสร้างรากฐานด้านการศึกษา
ควบคู่กับการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับสังคมและชุมชน
สามารถเติบโตอย่างแข็งแกร่งไปพร้อมๆกับบริษัทค่ะ